ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะอดีตรอปภคนนี้นะคะ
ติดเหล้าหนักมากเลยจนเกิดอาการหูแว่ว
ว่าคนจะทำร้ายจนหนีออกไปจากบ้านค่ะ
แล้วพอกลับมาเนี่ยภรรยาเขาก็กลัวจะหนีไปอีก
เขาเลยจับขังไว้ในบ้าน แต่ปรากฏว่าเขาเนี่ย ครับ
จุดไฟเผาห้องเช่าตัวเองโอ้โหชาวบ้านต้องมาช่วยกันดับค่ะ
งั้นเดี๋ยวลามไปติดบ้านอื่นเดือดร้อนกันทั้งชุมชนค่ะ
นี่คือสภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปนะคะ
ทั้งตำรวจและดับเพลิงราชบูรณะค่ะ
ไปที่ห้องเช่าของอาคารเคหาสุขสวัสดิ์สามสิบ
ห้องนี้อยู่ชั้นห้านะคะ ไฟสงบแล้วนะคะ
เพราะว่าคนที่อยู่ในอาคารนี้เขาโอ้โหช่วยกันนะคะ
เอาน้ำเอาน้ำยาถังเคมีอะไรมาช่วยกันดับไฟ
ก็เห็นสภาพความเสียหายอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
มีประตูห้องที่โดนไหม้แล้วก็นะคะเขม่าวควันนะคะ

เบียงหลังห้องไปเจอกับผู้ก่อเหตุ
คือนายอินทราอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตพนักงานรักษาความปลอดภัย
ยืนนิ่งหน้าซีดตัวสั่นอยู่คนเดียว
เขาอยู่ห้องนี้แล้วก็เป็นคนลงมือจุดไฟ

ก็ต้องเชิญตัวไปสอบถามที่สนราชบูรณะ
นะคะนางสมพรภรรยาค่ะบอกว่า
สามีเนี่ยเคยเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย

ก็เลยไม่ได้ทำงานก็ให้มาอยู่บ้านเฉย
ทีนี้เดือนที่แล้วเขาก็พยายามเลิกเล่า
แล้วจู่เนี่ยสิบเอ็ดกุมภาพันธ์

ทีนี้พอกลับมาเนี่ย เขาบอกว่า
ได้ยินเหมือนแบบมีเสียงแววอยู่ในหู
ให้ให้ไปซะอย่าอยู่ที่นี่จะมีคนมาทำร้าย
ก็ไปหาหมอไปรักษาอาการหูแว่ว
เมื่อคืนก็หนีไปอีกก็ไปตามกลับมานะคะ
จนวันนี้ตัวเขาเองตัวเธอกับลูกสาวเนี่ยนะคะ
ต้องออกไปทำงานเขากลัวสามีจะตะเลิศไปอีก
ก็เลยขังไว้ในห้องแล้วก็ ล็อกประตูเอาไว้
ก็ไม่คิดว่าสามีจะก่อเหตุแบบนี้

คือคงระดมกันมาเพื่อที่จะช่วยควบคุมเพลิงห้องนี้
ค่ะ เขาเหมือนเขาเขาหลอนเขากลัวคนมาทำร้ายเขาหนูก็บอกไม่มีใครทำร้ายก็อยู่ในห้องเขาอย่างเงี้ย เมื่อคืนเขาก็หนีไปอีกหนูก็ไปดึงกลับมา
เขาถึงหนีครับออกจากบ้านเขาเลิกกินเหล้าค่ะเขากินเหล้าติดเหล้ามาก

ติดเหล้าแล้วหลอน ติดเหล้าแล้วเขาหยุดกินอะ
แล้วเราก็ทำงานเราต้องมาคอยดูแลเขา
แล้วทิ้งกระโปรงกับข้าวไว้ให้เขากินแล้วเราก็
แล้วเราก็ไปทำงานก็คิดไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ

ใช่เพราะหนูกลัวเขาหนีกลัวเขาจะหนีไปใช่เขาก็หนีไปหลายรอบแล้วอะ
หนูก็ไม่มีญาติพี่น้องในกรุงเทพหนูก็มีกันแค่สามคนพ่อแม่ลูก

เขาไปกับเสียงที่ในหูเขาเขาบอกแบบนี้
แล้วเขาก็กลับมาแล้วหนูก็เอาพาเขาไปหาหมอ
บอกว่าถ้าร้อนหรืออะไรก็ไปนอนห้องนู้นแต่เขาไม่ไป
ก็อยู่ห้องนี้หนูก็เลยพยายามบอกว่าอย่าไปล็อกนะ
ครูก็คิดว่าเออขังเขาไว้อะไรอย่างเงี้ย
เขากลัวเขาหักเนี่ยหนูก็ไม่รู้ว่าเขาล็อกไหม
ต้องรอถามแม่ว่าเมื่อเช้าทะเลาะหรือเปล่า
ถ้าเขาล็อกก็แสดงว่าเขาอยากออก เราออกไม่ได้
เขาเลยใช้วิธีเผาเลยใช่
ลูกสาวก็บอกแม่คงจะล็อกเพราะกลัวพ่อจะหนีไปอีก
พ่อก็เลยจุดไฟเผาเลยอยากออกไป
ตำรวจประสานกับพิสูจน์หลักฐานให้เข้ามาตรวจสอบ

แล้วหลังจากนั้นก็จะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ
โอ้โห คนห้องใกล้
ห้องที่อยู่ใกล้ใกล้กันนี่ก็กลัวเกิดไฟไหม้เลยนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะ ใช้ผนังร่วมกันแบบนี้ด้วย